แต่ข่าวต่อไปเนี่ยไม่รู้ท่านจะทำอารมณ์ยังไงนะฮะ
ยังไงดิฉันต้องหุบยิ้มแล้วใช่ไหม คือหวยใต้ดินเนี่ยยังไงก็ผิดกฎหมาย
ใครจะเป็นเจ้ามือจะเล่นจะแทงอะไร
ตำรวจเขาก็ไล่จับกันไปค่ะแต่ถ้าเกิดพระเป็นเจ้ามือรับแทงหวยใต้ดินจะทำยังไง
เอายุ่งสิทีนี้ พระเหรอคะพระปลอมหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาไปร้องนะฮะคือไปร้องเนี่ยส่วนหนึ่งไม่ใช่ว่าเห็นพระรับแทงหวยใต้ดินนะฮะ
อ้าว ถูกแล้วหลวงพ่อไม่จ่ายตังค์อะ ไปกันใหญ่แล้วทีนี้
ไปกันใหญ่เลยทีนี้เอาไปดูนะครับตอนที่ไปเจอพระรูปนี้แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยไปค้นกุฏิกันนะครับ
ในทางกฎหมายนะมันผิดแหละคือมันอยู่ในมันอยู่ในนี่เนาะครับหลวงพ่อ
ยอมรับนะนี่คือหลวงพ่อซื้อเองเนาะเป็นของหลวงพ่อเนาะไม่ได้ ใช่ใช่ อ่า นี่
แค่แทง หลวงพ่อแทงก็ผิด ผิดตั้งแต่แบบโอ้ไม่รู้จะไล่กฎข้อไหนมาก่อนดี
นี่ฮะกุฏิของพระรูปนี้นะครับที่ลำปางนะครับทุกผู้ชมครับ
คือชาวบ้านบอกว่าพระรูปนี้เนี่ยรับแทงหวยใต้ดินบอกใบ้เลขด้วย
นำซ้ำเวลาหิวอะไรเนี่ยไม่รอญาติโยมมาถวายนะ
กิเลสนี่ตัดไม่ขาดโทรสั่งเอา โทรสั่งเอาตามแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ โอ้โห
จากการตรวจค้นกุฏิของพระรูปนี้นะครับที่จังหวัดลำปางนะครับท่านผู้ชมครับ
โพยแทงหวยใต้ดินนะครับหลวงพ่อบอกเป็นของหลวงพ่อจริง
แต่ว่าหลวงพ่อไม่ได้เป็นเจ้ามือนะเดี๋ยวฟังนะฮะ ตกลงไม่ได้เป็นเจ้ามือเนาะเล่นเล่นกันเฉยๆนี่เหรอ ที่ที่เขากล่าวหาเนี่ยหลวงพ่อจะมีคำตอบไหมครับว่าจริงหรือไม่จริง อาตมาซื้อเป็นบางครั้ง
และแค่เป็นบางครั้งบางคราวด้วย ของที่เจอเนี่ยมันเก่าแล้วไม่เคยเป็นเจ้ามือ
แต่ชาวบ้านบอกนี่คนละเรื่องเลยนะครับพระรูปนี้อายุหกสิบหกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นวัดแห่งหนึ่งที่ตะมนต์หัวเวียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะฮะ
ทั้งชาวบ้านนะทั้งพระในวัดเนี่ยไปแจ้งตำรวจนะ
บอกว่าพระรูปนี้เนี่ยทำตัวเป็นเจ้ามือแทงหวยใต้ดิน
แล้วเวลามีคนถูกยังเบี้ยวอีก ไม่ยอมจ่ายเขาอีกนะโอ้โหทีนี้
ดิฉันหมดคำจะพูดเลยค่ะ ตำรวจก็เลยมาจับแล้วครับ
ก็แจ้งข้อหาไปคือลักลอบเล่นการพนันสลากกินรวบ
แล้วก็ข้อหาพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
อ้าวญาติโยมคนไหนเป็น แทงคนที่แทงไว้กับหลวงพ่อบ้าง
แต่ว่าถ้าญาติโยมออกมาแสดงตัวก็ก็ผิดกฎหมายเหมือนกันนะ แต่หลวงพ่อก็บอกให้แล้วบอกของเก่าโพยเป็นของเก่า แกอาจ แหมหลวงพ่อ

ตำรวจมาจับเรื่องเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ย อายุหกสิบหกปี
แต่ถ้าบวชเนี่ยบวชมาสิบเอ็ดพันศา
พระลูกวัดกับกรรมการวัดบอกว่า
ความจริงเนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งไปร้องไปแจ้งกันนะ
ร้องเรียนมาตั้งแต่เมื่อปีหกสองแล้ว
แต่ไม่เคยเห็น ตำรวจมาทำอะไรตกลงไม่ได้เป็นเจ้ามือ
คราวนี้ก็เลยร้องไปนู่นเลยภูทรภาคห้าเลย
ไปแบบระดับภาคเลยภาคเหนือเลยนะ
แล้วเขาก็ไล่กันมาแล้วก็มาจับเมื่อวานนี้
มาตั้งแต่เขามาอยู่ได้ประมาณสัก
เดือนหนึ่งอะ ข่าวก็ระแคะระคายออกมาให้เข้าหูว่า ได้แต่ดูดูไปดูมาก็เห็นจริงๆแต่เราไม่ได้ไปถ่ายรูป
ไว้เป็นหลักฐานอะไรพวกนี้ก็เห็นแต่เขาจดจดเขียนเขียน
แค่นั้นเองพระภิกษุสงฆ์รูปนี้ไม่สมควรเป็นพระภิกษุสงฆ์ กิจวัตรของ

โยมมาเข้ามาส่งถึงในห้องในกุฏิ แกเป็นคนใบ้หวยมีเลขเด็ดไงเอาหวยมาขายชาวบ้านอะพี่แล้วก็เขให้ชาวบ้านซื้อว่าแบบสมมุติว่าถ้าโยมซื้อสองร้อยโยมต้องซื้อเผื่ออาตมาร้อยหนึ่งเนาะ
แล้วก็ถ้าถูกหวยแสน
จะต้องเอาเงินมาถวายอาตมาหมื่นนึง

แต่ว่าถ้าถูกแสนนึงถ้ามาถวายห้าพันเนี่ยเหมือน

แกว่าอย่างนี้อย่างน้อยก็ต้องหัวหมื่นเอกอะแก
แล้วใครเป็นคนขายอะ
บอกหนูว่าถ้าจะซื้อที่แกก็ได้
แต่ถ้าจะไปซื้อที่เจ้าอื่นมีเจ้าประจำ
ก็ไปซื้อที่อื่นก็ได้แกพูดอย่างนี้เลยพี่

เหมือนแกขายแกบอกจะฝากแกซื้อก็ได้
แบบเหมือนจะซื้อที่แกก็ได้มันอย่างนั้น
พี่สึกเถอะคนอย่างนี้นะพี่นะ
ไม่ปฏิบัติงานพระไม่มีศีลไม่มีอะไร
คือพูดง่ายใช้ผ้าเหลืองหากินนะพี่